เตางอย เตางอยผมจะต้องสำแดงเดชบ้าง

เมื่อวานนี้นะฮะสวนสาธารณะริมน้ำพุงนะครับ

ก็มีการทำพิธีขอขมาเตางอย

หลังจากนั้นได้มีการเอาตะปูเสกเนี่ยปะปน
ไปวางไว้ที่เตางอย เออ เอาไปวางที่แท่นเต่างอย อ๋อหมายถึงเต่างอยโดนของเหรอเธอ ทำไม

คนไปพบว่าพญาเต่างอยนะครับมีรอยไหล
ตรงคอเป็นทางสีแดง
ของฉันเนี่ยนะ ที่เราต้องพูดกันเกือบทุกการออกลอตเตอรี่นะนะ ใช่ ทุกสิบห้าวันต้องมีท่าน เรื่องเป็นที่ฮือฮามาก นี่

แล้วก็มีตะปูเป็นตะปูตะเสกไปวางที่หน้าแท่นพญาเต่างอย

เจ้ามือดิเจ้ามือสิ
ได้มาทำพิธีปิดรอยดังกล่าวให้หายไป

ในวันนี้เนี่ยจึงมีการทำพิธีไหว้ขอขมานะครับพญาเต่างอยขึ้นมานะครับ
จึงจัดพิธีขอเข้ามาเรียกว่าสมเกียจเลย
เพื่อแสดงสัมมาคารวะต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือ
โดยประชาชนที่เข้ามากราบไห้พญาเต่างอยนะครับมีความเชื่อว่า
จะทำให้เกิดโชคลาภนะฮะแล้วก็อยู่เย็นเป็นสุข

เขาบอกในหมู่บ้านเนี่ยมีคนฝันมีคนฝัน อีกแล้ว

มีพญานาคอาศัยอยู่ในลำน้ำพุงคอยรักษาพญาเต่างอย
แต่ขึ้นมาไม่ได้เพราะมีสิ่งกีดขวาง
ชาวบ้านจึงได้มีการหาลือกันว่าจะสร้างพญานาคขึ้นสี่มุม
ของพญาเต่างอย ของพญาเต่างอยรักษา
ปกปักรักษาดูแลพญา พญาเต่างอย
คราวก่อน คนไปเอาพวงมาลัยไปห้อยเยอะเกิน
ขวางออกมาไม่ได้

จริงเหรอ เดี๋ยวฉันกลัวคนที่นั่นก็ว่า ไม่
แต่มันก็คงจะมีจริงเนาะพญาเต่างอยเต่าเงยเนี่ยเนาะ
มีสิก็ค่อยหวยทุกถูกทุกงวด
พญาเต่างอย สามงวดติด
สองห้ากับห้า สองห้าห้าห้าแล้วก็อะไรอีกอันหนึ่ง ดูดูตาเขย่า

ปือปลือตาปลืออะไรง่วงเปล่า
เหนื่อยเหรอมีคนไปทำของใส่นางไง ก็ใช่ไง
มีคนจะไปทำของไม่ได้นะฮะต้องคอยดูแลกันดี ท่านเป็น
ผมว่าเป็นเจ้ามือน่ะเอาไปไว้เพราะเขาถูกกันบ่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเอาเป็นว่าเจ้าของ